กับโตโยต้ามวยไทยลีก สองพันสิบหก สัปดาห์นี้

ปะทะกับปีใหม่ปอกอบเกื้อ

เด่นเก้าแสนต่อพีรพัฒน์อัดกับ
สายฟ้าบูรพาสตาร์เนชั่นพบธีรธรรม

นำขบวนเกียรตินาวีถล่มกับ
ยอดกึกก้องกเกษานนท์
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม
แสงอุทัยสจเปียกอุทัย
บูแหลกกับดีเซลเล็กเพชรจินดา

มาทิวภูเก็ตอีลิทไฟท์คลับ
ฟัดกับปริญญาป่าศักดิ์มวยไทย
ศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ สิบหกนาฬิกาไทยรัฐทีวีที่เดียว